ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีค่ะมีแม่ค้าวัยหกสิบห้าปีนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างถูกรถบรรทุกพุ่งชน
ไปอัดก๊อปปี้เข้ากับเสาไฟฟ้า เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
นี่คือรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของนางสาวเยาวลักษณ์แจ่มนุษย์อายุหกสิบห้าปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารน่ะนะคะถูกอัดก๊อปปี้เข้ากับเสาไฟฟ้า
เกาะกลางถนนแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น นี่คือจุดกลับรถปากซอยโรงหมี่ค่ะ
ถนนบางกรวยไซน้อยที่บางบัวทองเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเช้าวันนี้
กู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะสำล้อพ่วงข้างค่อนข้างเก่าค่ะ
ทะเบียนหนึ่งลอลิงแปดแปดเจ็ดสามกทม คนขี่ตัวรถถูกอัดเข้ากับเสาไฟที่เกาะกลางแบบนี้
นี่นะคะ ตัวนางสาวเยาวลักษณ์เนี่ยก็เนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่จุดตรงนี้เลย
ส่วนรถบรรทุกที่มาชนค่ะเป็นรถบรรทุกหกล้อทะเบียนแปดเก้าสองเจ็ดเก้าหกนครปฐม
โชธเปลี่ยนลีอายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับเขาก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
และสภาพรถเขาเป็นอย่างที่เห็น คนขับรถหกล้อบอกว่ากำลังขับรถนำหมูสดไปส่งที่ไซน้อย
ระหว่างเดินทางกลับไปนครปฐมมุ่งหน้าถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ครับ
รถสามล้อพ่วงข้างคันนี้ขี่มาคือเขามองไม่เห็นเขาบอกเขามองไม่เห็นจริงๆรู้ตัวอีกทีคือชนไปเต็มๆแล้วอะ
ธนากรอายุสามสิบห้าบอกว่าแม่เป็นคนตื่นเช้า
ทุกเช้าจะออกมาส่งลูกสะพ้ายก็คือแฟนของนายธนากรเพื่อขึ้นรถไปทำงาน
วันนี้ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมาช้าสุดท้ายรู้ว่าแม่โดนรถชนเสียชีวิตนะคะ
คือเหมือนกับแม่กำลังจะเลี้ยวกลับรถเพื่อกลับบ้าน
แล้วก็มาเกิดเหตุซะก่อน
คือตอนนี้ค่ะตำรวจบอกว่า
มีภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ
คือมุมเดียวที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไป

ดังนั้นเนี่ยมันบอกได้ไม่ชัดว่า
ไอ้ที่คนขับรถบรรทุกอ้างว่ามองไม่เห็น

ก็มีไฟส่องสว่างนะแต่มันก็เช้ามืดแหละ
แต่เขามองไม่เห็นเลยเหรอ

งั้นเดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิดมุมอื่น

ที่อาจจะเห็นอะไรที่มันมากกว่านี้นะคะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่ารถบรรทุกมีกล้องหน้ารถหรือเปล่า

ใช่พุ่งชนไปเต็มเลยอะ
ทีนี้ค่ะร่างของผู้เสียชีวิตก็ส่งไปชนะสูตรนะคะ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตค่ะ